มาดูชะตากรรมของเด็กหญิงสามคนนะคะที่จมน้ำหายไป
เป็นเด็กหญิงชาวมอนที่ลงเล่นน้ำในแม่น้ำแควน้อยค่ะ
เรายังคงติดตามการค้นหาพร้อมกับเจ้าหน้าที่
ซึ่งก็ยังค้นหากันอย่างต่อเนื่อง
ครอบครัวนะคะของผู้สูญหายนะคะ เอ้าทำไมลืมใส่เสื้อ อันนี้ก็ พี่มีแมสไหมคะ
อะไรนะ อันนี้อันนี้คือ ญาติพี่น้องก็ใจคอไม่ดีนะคุณณัฐพงศ์
เพราะว่าหากันมาตลอดยังไม่ได้เบาะแสเลยค่ะ
ครอบครัวของทั้งสามคนนะคะเป็นวัยรุ่นสามพี่น้อง
แม่น้ำแควร์น้อยที่บ้านดาวดึงอำเภอไซโยก
จังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็ยังไม่มีร่องรอยเลยค่ะ
เมื่อคืนหน่วยกู้ภัยระดมกำลังกันไปช่วยเหลือนะคะ
ซึ่งก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะยากเลยล่ะ
เพราะว่าน้ำก็แรงแล้วก็มืดมากด้วยนะคะ
ทีมกู้ภัยกาญจนบุรีเอาเรือท้องแบนและทีมประดาน้ำ
ไม่ต่ำกว่าห้าสิบนายนะคะกระจายกำลังการออกค้นหาผู้เสียหายสามคน
ซึ่งตอนนี้ทราบชื่อก็คือนางสาวจำปีนางสาวจำปา

แล้วอีกคนนึงก็คือนางสาวแนนอายุประมาณสิบห้าปี
ทั้งสามคนนี้สัญชาติมอนแล้วก็เป็นพี่น้องกันนะคะ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยกลุ่มวัยรุ่นหญิงแปดคน
จริงแล้วมีอยู่แปดคนเขาก็ตามพ่อแม่ไปรับจ้างขุดมันสำปะหลัง
ใกล้ตลิ่งริมแม่น้ำแควน้อยแล้วอากาศร้อนนะคะ ทั้งหมดก็เลยลงไปเล่น น้ำ ขอให้เจอน้องไวๆค่ะ ขอบคุณ
แล้วก็เกิดเหตุไม่คาดฝันนี้ขึ้นค่ะจมหายไปไร้ร่องรอยตอนนี้ค่ะสามคนด้วยกัน
ค่ะ ไปเล่นน้ำกัน สี่พี่น้อง น้ำมันปั้นไฟอยู่ แฝดทั้งหมดเลย ใหญ่ตายต้อง สี่พี่น้องค่ะ ค่ะ แฝดสี่พี่น้อง แฝดใหญ่ใจสองคือเป็นผู้หญิงหมดเลย รอดหนึ่งถูกไหมคะ ใช่ครับ แล้วก็ คนที่สองอะน่าจะเป็นผู้หญิง
แฝดครับ เป็นแฝดค่ะ
คือมาเล่นน้ำกันแล้วก็หายไปเลย เนี่ยค่ะ
คือจากเหตุการณ์นี้จากข้อมูลเนี่ยนะเขาบอกว่าคือระหว่างที่ทั้งหมดลงเล่นน้ำ
นี่ฮะ เราจำลองเหตุการณ์ให้ดูนะมีแปดคนลงไปเล่นน้ำกัน
ระหว่างเล่นน้ำเนี่ยนางเสาแนนเนี่ยเกิดพลัดไปตรงจุดน้ำลึก
แล้วนางสาวแนนก็จมหายไปพี่สาวสองคนเป็นแฝดกันคือจำปากับจำปีก็รีบว่ายน้ำไปช่วยน้อง
แล้วตอนนั้นเนี่ยน้ำมันเชี่ยวมากปรากฏว่าทั้งสามคนถูกน้ำซัดหายไปหมดเลยค่ะ
ชาวบ้านหญิงตอนตอนนั้นเนี่ยมีชาวบ้านผู้หญิงอยู่คนหนึ่งอายุประมาณยี่สิบเจ็ดปีเห็นเหตุการณ์ก็กระโดดลงไปช่วย
แต่ปรากฏว่าคนลงไปช่วยก็จมน้ำหมดสติ โชคดีมีคนพาตัวเอาเข้าฝั่งได้ทัน
พาไปส่งโรงพยาบาลคือคนช่วยก็หมดสติช่วยคนลงไปช่วยก่อนนะ
แต่สามคนนั้นจมหายไปไร้วี่แววค่ะจนถึงขณะนี้นะคะ
ตามหากันมาตลอดกว่า ยี่สิบ ชั่วโมงแล้วค่ะคุณผู้ชม ยังคงกระจายกำลังกันค้นหา
เขาแบ่งเป็นสองชุดชุดแรกเนี่ยเลาะฝั่งซ้ายแม่น้ำแควร์น้อยเลย
อีกชุดหนึ่งเลาะฝั่งขวาไล่ไปเลยค่ะ
เป็นระยะทาง สามร้อยถึงห้าร้อย เมตรเนี่ยไล่ไปตามเส้นแม่น้ำสองฝั่งเลยค่ะ
แล้วก็จะประเมินระยะทางเพิ่มอีกครั้งหนึ่งว่าจะมากกว่านี้ไหมนะคะ
อุปสรรคสำคัญก็คือคือช่วงนี้มันเป็นช่วงที่มีการปล่อยน้ำจากเขื่อนด้วย
เป็นกำหนดเวลาของเขาเป็นกำหนดการของเขา
เพราะฉะนั้นน้ำมันก็ไหลเชี่ยวไหลเชี่ยวไหลแรง
แล้วเหตุการณ์เกิดตอนกลางคืนตอนเย็นมันมืดด้วย
ก็เลยทำให้ยากจริงตอนนี้ยี่สิบชั่วโมงแล้วยังหาไม่เจอนะคะ
ตอนนี้ได้มีการร่วมกันตั้งศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือที่ท่าเทียบเรือแพร่
เพื่อติดตามสถานการณ์แบบนาทีต่อนาทีนะคะ
หญิงชาวบ้านพลเมืองดีคนที่กระโดดน้ำลงไปช่วยสามคนนี้เนี่ยนะคะ
จนตัวเองประสบเหตุหมดสติไป
ตอนนี้มีรายงานบอกว่าคุณหมอช่วยปั๊มหัวใจฟื้นขึ้นมาแล้ว
แล้วก็อาการดีขึ้นตามลำดับแล้วค่ะ